ข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องชื่นชมความแมนของหนุ่มหล่อคนนี้เลย
ทองระยะนะคะที่ยืดอกแบบแมนค่ะ
สมัครเข้ารับใช้ชาตินะคะเป็นทหารกองเกินประจำปี สองพันห้าร้อย

ตอนถอดเสื้อนี่แหละนะคะเป็นบุญตาเป็นอย่างมากเลย
คุณผู้ชมค่ะงานดีเวอร์จริงอะไรจริง
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะนักแสดงหนุ่มเขาได้เดินทางมารายงานตัว
พร้อมกับลงทะเบียนสละสิทธิ์ผ่อนผันและเข้าตรวจเช็คร่างกายที่ว่าการอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกถึงสาเหตุที่สมัครเข้าเป็นทหารประจำกองทัพอากาศนะคะว่า
ตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้กำลังอินกับบทบาทการเป็นนักแสดงกับบทบาททหารอากาศนั่นแหละคุณ
เขาก็เลยอยากจะสมัครเข้ารับใช้ชาติกับทหารอากาศนั่นเองนะคะ
โดยจะเข้าประจำการเป็นผลัดที่สองในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
และจะทำการฝึกเป็นเวลาหกเดือนค่ะ
ผ่อนผันมาห้าปีครับผมเพราะว่าติดเรื่องเรียนอยู่ยังเรียนไม่จบติดภารกิจนะครับผม
แล้วก็มีเรื่องถ่ายละครด้วยนะครับผมแต่พอเรียนจบแล้วเสร็จภารกิจแล้ว
ก็ในเมื่อมีโอกาสก็เต็มที่ครับเรา เขาเรียกว่า ทำตามสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับ
แฟนละครไม่ต้องห่วงครับไม่หายไปไหนครับผมก็จะได้ดูผลงานกันต่อเนื่อง

เป็นผู้กองกรรณนะครับผมชีวิตจริงเป็นพลทหารครับ
ตอนนี้ก็ฟิตร่างกายรอครับออกกำลังกายวิ่งเล่นฟิตเน็ตอะไรอย่างนี้ครับผม
กะว่าเข้าไปเนี่ยผมจัดเต็มแน่นอน
โอ้โหนี่ขนาดเพิ่งจะมาฟิตร่างกายนะคะ
แต่บอกเลยว่าหุ่นตอนถอดเสื้อเนี่ยไม่ธรรมดานะจ๊ะ

ใช่แล้วไปไม่ถูกแล้วเนี่ยข่าวต่อไป